ตัวสามีบอกว่าภรรยาต้องคลอดลูก

ปรากฏว่าภรรยาเนี่ยคือเบ่งคลอด

ทำให้ทางหมอเองก็ต้องฉีดยาในการกระตุ้นคลอด
แล้วสามีบอกว่าสาเหตุนี้แหละฉีดมากเกินไป
จนเมียมีอาการเหมือนกับเส้นเลือดในสมองแตกคุณ ทีนี้ทำให้เกิดอาการข้างเคียงต่างๆมา ทั้งแขนขาซีกซ้าย

บอกภรรยาเนี่ยคลอดลูกที่โรงพยาบาลนะคะ

บอกว่าไปคลอดเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา

ก็มีการเซ็นยินยอมให้ทำการผ่าคลอด

เขาบอกว่าหมอที่จะผ่าคลอดได้ตอนนั้นก็ไม่อยู่

แล้วทางด้านคุณจริยวัตรอ้างว่า
แพทย์ฉีดยากระตุ้นการคลอด
จนทำให้ภรรยาของเขาเส้นเลือดในสมองแตก
แขนขาซีกซ้ายอ่อนแรงถึงขั้นเดินไม่ได้
และยังบอกด้วยว่าหลังเกิดเหตุ

ให้ภรรยาของเขาออกจากโรงพยาบาล
ไม่ได้ช่วยเหลือเยียวยาการทำคลอดที่ผิดพลาด

เขาเองก็ต้องออกจากงานมาเฝ้าภรรยาที่ป่วย

เรียกค่าสูญเสียโอกาสที่ภรรยาต้องเป็นแบบนี้

ถ้ารวมแล้วเบ็ดเสร็จเนี่ย สองล้านห้าแสนสองหมื่นบาท
แต่โรงพยาบาลปฏิเสธที่จะรับผิดชอบเรื่องนี้ค่ะ ผมเซ็นผ่าหมดแล้วนะเซ็นผ่า
หมันผมเซ็นหมดเลยว่าค่าคลอดไม่ได้ให้ผ่าเลยหมอก็ไม่ยอมผ่า เนี่ยเหตุการณ์เป็นแบบเนี้ย แล้วตอนนี้ผมคิดคนไข้เรียกค่าเสียหาย แค่สิบ สิบสี่ปีถึงอายุหกสิบปี เดือนละหมื่นห้า แค่ไปสิบสี่ปีก็เรียกแค่สองล้านห้าแสนสองหมื่นบาทแต่ทางโรงพยาบาลนี่ไม่รับผิดชอบเลย
นี่ก็คือสิ่งที่ทางด้านสามีเรียกร้องนะคะ

เพราะโรงพยาบาลหัวหินออกมาชี้แจงกับผู้สื่อข่าวของเราค่ะว่า
เรื่องกระบวนการคลอดเนี่ยทำไปตามหลักการแพทย์เลย
ตอนนั้นแพทย์วินิจฉัยแล้วว่าคนไข้สามารถเบ่งคลอดเองได้
ไม่มีข้อห้ามใดในการเบ่งคลอด
อย่างเช่นโรคความดันโลหิตสูง

แต่ปกติแล้วเนี่ยคนที่จะคลอดลูก
มดลูกต้องเปิดถึงสิบเซน
แต่ว่าของคนไข้รายนี้เปิดแค่สามเซน
ก็เลยทำการต้องให้ยากระตุ้นการคลอด
จนกระทั่งทำการคลอดได้ในเวลาต่อมา
หลังจากนั้นคนไข้คือแม่ลายนี้ก็มีเลือดออกในสมอง

เรื่องของการคลอดแล้วเกิดภาวะเส้นเลือดในสมองแตกนั้น
มีโอกาสที่จะการเกิดน้อยมาก
แต่โรงพยาบาลก็ทำการผ่าตัดให้

มันก็อาจจะทำให้ร่างกายซีกซ้ายไม่มีแรง
ยืนยันว่าไม่ได้ให้ผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลนะคะ

สามารถให้ผู้ป่วยไปทำการพักฟื้น
ฟื้นฟูร่างกายต่อที่บ้านได้
ส่วนเรื่องค่าสูญเสียโอกาสที่ทางด้านของสามีเนี่ยเรียกร้องมา
แล้วจะให้ขอลดเหลือครึ่งหนึ่งอีกเนี่ย

ไม่ว่าจะยังไงก็คืออันนี้ดำเนินการให้ไม่ได้นะ

ในเรื่องของการค่ารักษาอุปกรณ์ต่าง
รวมถึงการทำกายภาพบำบัดอยู่แล้วด้วยค่ะ